ช่วงนี้เรามาปิดท้ายกันที่เรื่องราวการทำความดีของคุณลุงวัยเจ็ดสิบท่านนี้กันค่ะ
นี่คือคุณลุงครอบวัยวิกฤตอายุ เจ็ดสิบ ปีชาวจังหวัดชัยนาทคุณผู้ชม
คนนี้เนี่ยนะคุณลุงเขากำลังปั่นจักรยานคู่ใจแบบคล่องแคล่วเลย
เพื่อที่จะเดินทางไปให้บริการนวดฟรีแก่ประชาชนนะคะ

เทศบาลเมืองอ่างทองอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง
เป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์เต็มตามความตั้งใจของคุณลุง

ยังจังหวัดอายุทยาปฐุมธานี
เพื่อบริการนวดฟรีให้แก่ประชาชนในจังหวัดต่าง

โดยจะอยู่ในจังหวัดนั้นจังหวัดละหนึ่งสัปดาห์เท่านั้น
จากนั้นค่ะก็จะมีการปั่นจักรยาน
เดินทางเข้าสู่กรุงเทพมหานคร
มุ่งหน้าสู่พระบบรมฮรัชวัง
เพื่อเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ
หลวงรัชกาลที่เก้าด้วยนะคะ
ซึ่งคุณลุงเนี่ยเขาบอกว่าเขามีการศึกษา
การนวดแบบโบราณแบบนี้สืบทอดมาจากคุณแม่
นานกว่า สามสิบ ปีแล้วค่ะ
เป็นหัวเข่าเลยหายเยอะเลย ผมก็ต้องทำตามที่ผมพูดไว้ ตอนนี้ผมอายุเยอะแล้วผมก็เลยขอเป็นจักรยาน เราเดินไม่ไหว โอ้โหความมุ่งมั่นของคุณลุงนี่แบบ

คุณลุงยังบอกอีกด้วยว่าตั้งใจอยากจะให้บริการนวดฟรีแบบนี้นะคะ

เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วย
แล้วก็จะตอบแทนคุณแผ่นดินแบบนี้
กว่าชีวิตตัวเองจะหาไม่

สำหรับบริการนวดฟรีของคุณลุงครอบนะคะ
มีทั้งแบบประคบข้าวสารนะคะ
แล้วก็แก้วิงเวียนศีรษะแก้ปวดเข่าปวด
ไหล่ตามตัวเนื้อตัวได้หมดเลยนะคะ

ปั่นจักรยานแบบนี้ไปตามจังหวัดต่างด้วย
ก็มาเฝ้ารอคุณลุงเอานะครับว่าจะขอให้นวดให้หน่อยนะครับ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งการทำความดีนะครับการนวดแบบนี้ถ้าคุณผู้ชมไม่มีความรู้ความสามารถเรื่องของการนวดอย่างอื่นก็ทำแทนได้ความดีจะทำกันได้ทุกอย่างนะครับถ้าตั้งใจจะทำนะ มีคุณผู้ชมส่งมาเยอะนะเรื่องของการทำความดีวันนี้ที่เรา
ให้คุณผู้ชมมาแชร์กันนะคะบอกว่าอยากจะไปกวาดลานวัดอยากจะช่วยเหลือคนจนช่วยเหลือเด็กด้อยโอกาสช่วยเหลือ
นักแมวจรจัดก็มีส่งกันมาเยอะแยะมากมายเช่นกัน